ต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกห่อด้วยไวนิลครับ
แล้วที่บริเวณไหล่ซ้ายกับที่ลำคอมีการศักยันต์ห้าแถวเอาไว้
ลักษณะท้องป่องเหมือนผู้หญิงตั้งคันนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ว่าเธอนั้นเป็นใคร
ชาวบ้านเนี่ยไปเจอนะฮะนำไปทิ้งเอาไว้อยู่ที่บริเวณกองขยะริมถนนสายเชียงใหม่เสมิง
ในอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้หญิงสักอายุประมาณสักสี่สิบเนี่ยฮะ
ดูเนี่ยห่อด้วยป้ายไวนิวแบบนี้ครับนะฮะถูกตีจนของแข็งจนหน้าเละ
จำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครอะฮะแล้วก็มีรอยสักอันนี้เป็นหลักฐานว่าเธอเนี่ย
น่าจะเป็นใครนะฮะศักยันต์ห้าแถวที่ไหล่ซ้ายแล้วก็ต้นคอ
ส่วนไหล่ขวามียันรูปหงแล้วท้องเนี่ยป่องเหมือนเป็นผู้หญิงตั้งคัน
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็มีญาติแจ้งบุคคลหาย
ก็คือนางสาววิลาวันบุญเรืองอายุห้าสิบปีนะหายออกจากบ้านไปจากอำเภอสันทราย
ญาติก็ไปยืนยันนะบอกว่าเนี่ยหายไปจากบ้านตั้งแต่บ่ายโมงของวันที่สิบหก
ไปเช็คอินอยู่แถวอำเภอแม่ริม ทางด้านของนายสุรพลแก้วดี
ซึ่งเป็นน้องชายของผู้สูญหายคือนางสาวิลาวันบอกว่าเนี่ย ดูจากรอยสักแล้วคือพี่สาวเขา
พี่สายเขาแน่แล้วที่ท้องก็มีแผลผ่าตัดแผลใหญ่อันนั้นก็คือแน่นอนเป็นพี่สาวเขา
เพราะว่าเขาเลิกลากับสามีมานานสักสิบปีแล้วแล้วมีลูกชายคนเดียว
เปิดกิจการเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญและเป็นแม่ม่ายทรงเครื่องคือมีฐานะเลยครับ
แล้วก็ไปคบหากับอดีตทหารนอกราชการคนหนึ่งแล้วก็แยกกันอยู่กับภรรยาแต่ว่าไม่ได้หย่ากันนะฮะ
เคยมีเรื่องราวทะเลาะกันกับเมียของอดีตทหารเก่าคนนั้น
ที่ไม่ได้หย่ากันเนี่ยจนขึ้นโรงพักไปเสียค่าปรับมาทั้งคู่คือตบตีกันนี่แหละ
เหมือนเป็นคนตั้งคันนะครับ
ตำรวจก็กำลังเร่งหาบ่อแสของฆาตกรโดยตั้งประเด็นไปที่เรื่องของฆ่าชิงทรัพ
เพราะว่าเป็นแม่ม่ายทรงเครื่องฐานะค่อนข้างดีแล้วก็เรื่องของชู้สาว
คาดว่าจะมีการทำงานเป็นทีมวางแผนเป็นอย่างดี
ให้ผู้ตายออกจากบ้านแล้วก็อุ้มไปฆ่าเพื่อปลดทรัพย์ของมีค่าหายไปทั้งหมด